กาญจนบุรีนะครับผู้ชายอายุสี่สิบเก้าปีลงไปในหลุมเตาเผาถ่าน
ดินมันถล่มฮะแล้วทับร่างเขาเสียชีวิต
เมียไม่รู้เมียไม่เห็น ผัวหายไปสามวันหาอยู่นั่น น่ะหาหาหา ค่ะ
จนกระทั่ง มาเจอครับนะฮะมาแปลกใจแล้วก็ให้กู้ภัยมาขุดแบบนี้แหละ
กู้ภัยมูลนิธิพิทักษ์การจุดศรีมงคลนะครับช่วยกันนำร่างนายบุญนำ พุทธอุทัยนะครับ
อายุ สี่สิบเก้า ปี ขึ้นจากหลุมเตาเผาถ่าน หลังจากมันถล่มลงไปทับร่างเขาฝังดินนะครับ
คือหลุมเนี่ยลึกประมาณหนึ่งเมตรขาดอากาศหายใจเสียชีวิตเลย
พยายามจะเอาศพขึ้นมาด้วยความยากลำบากคุณผู้ชมดูสิครับดินมันเป็นดินเหนียวเนี่ย
เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาตำรวจสภไซโยกครับได้รับแจ้งบอกว่าพบศพ
นายบุญนำนะครับที่ดินฝังกลบอยู่ในเตาเผาถ่าน
หลังบ้านร้างไม่มีเลขที่ตะบนศรีมงคลอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี
นางสาวมณัฐ เสง ดอนไพรเป็นภรรยาผู้เสียชีวิตเล่าแบบนี้คุณผู้ชมบอกไม่งั้นร้อยไหม
สามีหายไปตั้งแต่วันที่หกกันยายนที่ผ่านมา
บอกญาติช่วยกันตามหาหน่อยเถอะฉันร้อนใจ
แต่ก็ไม่เจอครับก็เลยไปแจ้งตำรวจ
ต่อมาเมื่อวานนี้ไปตัดกิ่งไม้ใกล้กับหลุมเตาเผาถ่าน
เอ๊ะแมลงวันมันมาตอมอะไรแล้วกลิ่นเหม็นอะไรรุนแรงจัง
สงสัยนึกเอกใจขึ้นมาได้เอ๊ะหรือศพสามีจะอยู่ในนั้น
ก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาขุดค้นหาจนกระทั่งพบศพจริงๆครับ
จุดเกิดเหตุเป็นหลุมกว้างนี่แหละฮะขนาดกว้างหนึ่งเมตรยาวหนึ่งเมตรครึ่ง
แล้วก็ลึกหนึ่งเมตรเป็นเตาเผาถ่านครับ
ก่อนเกิดเหตุนายบุญนำผู้เสียชีวิตเนี่ยลงไปเตรียมวัสดุจะเผาถ่าน
แล้วดินมาถล่มนะครับถล่มทับฝังกลบไปเลย นะฮะ
เสียชีวิตอยู่ในนี้สามวันครับคุณผู้ชม สภาพศพนะครับคุณผู้ชมฮะ
ตอนที่เขาไปขุดกันขึ้นมา นายบุญนำอยู่ในท่านั่งคุกเข่า
คว่ำหน้าถูกดินเหนียวทับร่างกู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์มาตักดิน
แล้วก็พยายามงัดร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นมาด้วยความยากลำบาก
ใช้เวลานานกว่าหนึ่งชั่วโมงนี่ครับเราจำลองให้ดู
จึงสามารถนำร่างขึ้นมาได้นะครับเพื่อให้แพทย์เวรแล้วก็ตำรวจ
ช่วยกันชนะสูตรเบื้องต้นพบว่าตามร่างกายไม่มีบาดแผลนะครับ
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายคาดว่าจะเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ
นายเจษฎาประทีปพนักงานฉุกเฉินการแพทย์มูลนิธิพิทักษ์การเปิดเผยบอกว่า
หลังจากตรวจสอบจุดเกิดเหตุแล้วพบว่าผู้เสียชีวิตขุดดินสร้างเตาเผาถ่านครับ
แต่มันไม่มั่นคงมันไม่แข็งแรงทำให้น้ำหนักดินด้านบนเนี่ยนะครับ
เจอฝนเข้าไปดินมันอุ้มน้ำน้ำหนักมากแล้วก็ตกลงไปฮะ

ญาติของผู้เสียชีวิตนะครับก็ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็มอบร่างให้ทางมูลนิธินำร่างส่งไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิด
ในจังหวัดจันทบุรีต่อไปครับ ค่ะ